ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อย่าสิไหลแล้วก็ห่าง

จบลงไปจนได้นะครับเพลงนี้

ว่ามีย้อนต่อแล้วมันเก่งมากเลย
อย่างคุณพิสูจน์เนี่ยนอกจากเพลงตัวเองแล้ว

และเวลาส่วนใหญ่ก็เอาไปทำงานเนี่ยป้ายังงงอยู่

เพลงนี้เวลาพี่เป็นคอมเมนเตเตอร์
แล้วเด็กเขาเอามาร้องบ่อยมาก

ไม่เคยเลยไม่เคยเลยแต่แบบจำจากเด็กร้อง
ประกวดเท่านั้นเอง

ขอให้ผลเป็นบวกเท่านั้นเลยค่ะ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณสุนารีร้องจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณสุนารีร้องได้

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

คุณยายดีใจไหม?
ยอดเลยค่ะ คุณยายต้องดี

แบบนี้รับราคาสี่หมื่น จากเพลง

ว้าว อินโทร

โอ้โฮ

ที่เด็กเอามาประกวดบ่อยมาก

เพลงน้องมีผัวแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ขึ้นอย่างนี้นะ
แต่ว่าก็ได้แค่ผู้หญิงคนนี้จริง

ไม่ได้จำเนื้อเลยไม่มั่นใจอะ

ได้ค่ะเชิญพี่สุค่ะคุยกับคุณยายได้เลย

เพลงนี้หนูไม่มั่นใจเลยอะ

ยายคิดว่า ถ้าหนูหยุดยายจะโอเคไหม
หรือว่ายายอยากให้หนูไปต่อวัดดวง

รบในการตัดสินใจของตัวแทนคนนี้นะคะ
ถึงยังไงคุณสุก็มาช่วยยายอยู่แล้วค่ะ

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณสุสู้หรือหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ

หวาดเสียว ในที่สุดก็ตัดสินใจหยุดนะคะ หยุดครับเพราะฉะนั้นทางด้านนักสู้ชีวิตของเราครอบครัวคุณยายเฮียงนะครับ
ก็รับเงินจากรายการของเราเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตนะครับ

ขอบคุณมากเลยนะคะเป็นเกียรติอย่างสูงนะคะที่พี่สุมาร่วมร้องได้ให้บุญกับเรารู้สึกยังไงบ้างคะพี่
ตั้งแต่รายการติดต่อไปนะพี่เต็มใจจะมามากเลยแล้วก็อยากจะสู้อยากจะช่วยคุณยายมาก
อย่างน้อยหนี้สินถ้ามันหมดไปแกก็ยังจะทุกข์แค่เรื่องลูกที่การรอคอยลูกสาว
ทุกข์ได้บรรเทาลงไปบ้าง ใช่ได้ได้แบ่งทุกข์ของแกออกจากอกแกบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ค่ะ
คุณยายทุกข์มากเลยยายเฮียงทุกข์มากถ้าใครอยากจะช่วยเหลือยายแบ่งเบาทุกข์แกก็สามารถที่ร่วมบริจาคช่วยเหลือยายได้นะคะเรามีหมายเลขบัญชีขึ้นให้
ยายจ๋า ยายสู้นะเข้มแข็งนะคะ หนูเชื่อว่าวันหนึ่ง ลูกสาวยายจะกลับมา หนูเชื่อมั่น
ดูแลตัวเองนะคะอย่าคิดมากนะ
ขอบคุณค่ะ คุณยายอยากบอกอะไรคุณสุนารีไหมคะ
วันนี้คุณยายขอขอบคุณ คุณสุนารีที่มีความเมตตาที่มาร้องให้คุณยายวันนี้
ถึงจะไม่ได้ถึงเป้าหมาย แต่คุณยายก็ขอขอบคุณ และขอบคุณทางรายการที่ให้โอกาสยาย
ขอให้เจริญเจริญปรารถนาสิ่งใดขอ

ค่ะ สาธุค่ะคุณยาย
คือณตอนนี้จากพี่เอชายาส่งต่อมาถึงคุณพี่สุนารี
คนที่จะมารับไม้ต่อไปคือใคร
โอ้โหทีเด็ดเลยครับเราต้องจัดไฟในสตูนี้เพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง
เขาผิวนวลผิวเนียนมาก
คนอะไรจะต้องไฟเพิ่มนี่ไฟก็แรงจนแสบหน้ากันหมดแล้วนะคะเนี่ย เพิ่มคุณตั๊กนะฮะ เผื่อเขาดูอยู่ คุณสุฝาก ฮะ

ตั๊กเอ้ยเจ๊ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ
ก็นั่นแหละทำบุญเยอะชาติหน้าจะได้เกิดมาขาวนะ
เอาละครับวันนี้รายการของเรานะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ นี่นะฮะนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

ก็ขอให้ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญในชีวิตปัญหาต่าง
ก็ขอให้บรรเทาแล้วก็ลดน้อยลงไป
ส่วนสำหรับนักบุญของเราวันนี้คนที่สองคุณสุนารีราชศรีมา
ขอบคุณจากใจจริงจากทางรายการแล้วก็ทีมงานของเรา
ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรา
ว่างๆมีงานบุญเราจะเรียนเชิญมาอีก ยินดีค่ะ

แล้วก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมมาติดตามในคราวหน้านะครับ
สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนร้องได้ให้บุญนะครับ
มาดูนักร้องรับเชิญของเราคนต่อไปคุณตั๊กสิริพรนะครับ

แล้วก็ครอบครัวของนักสู้ชีวิตจะเป็นใครเรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรมาติดตามได้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับ
ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับ
ก่อนจากกันไปนะคะคุณผู้ชมอย่าย้ายช่องไปไหนนะคะ
มีอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจมากนะคะ
นั่นคือรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนนะครับผมคุณเป๊กกี้คุณสุนารีนะครับ
แล้วก็ผู้ชมทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้อง
ยายจ๋าหนูทำเต็มที่แล้วมันเจอเพลงยากเกินไป
หนูไม่กล้าเสี่ยงได้สี่หมื่นโอเคนะยายเนอะ
โอเคค่ะ ขอบคุณคุณสุมากนะคะ

คุณยายก็จะเอาไป ใช้กรยศเป็นบางส่วนค่ะ
ถ้าไม่มีรายการนี้ไม่มีคนสุช่วย
ยายก็ไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหนค่ะ

ถ้ามีโอกาสหนูจะช่วยยายอีกนะนะคะ ใครๆก็เรียกมือผมว่ามือ I love you นะครับ แม่ผมให้มาอย่างนี้ก็ภูมิใจที่สุดแล้วอย่างน้อยผมก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวได้ครับ ไม่ท้อครับตอนนี้ก็เลี้ยงแฟนเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่อตาอีกคนนึงพ่อ

ถ้าผมล้มทุกคนก็ล้มหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างผมเป็นคนดูแลหมดนะครับ พี่ว่านะถึงแม้ว่าเราจะอดมื้อกินมื้อ

ยังไงพี่ก็พี่ก็เลือกที่จะอย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่ารวยแล้วไม่มีความสุขเนาะ จับมือกันแน่นๆแล้วก็ไปด้วยกัน นะ ใช่แล้วไปด้วยกัน ร้องได้ให้ล้าน ร่วมตอบคำถาม

ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที

เพียงเท่านี้ก็สามารถร่วมกิจกรรม
ร้องได้ให้ถ่ายได้แล้วจ้า